คุณชนะคะ ถ้าคุณชนะเห็นเอ่อเห็นบันไดสูงเท่านี้แล้วขึ้นไม่ได้ ครับ

องร้อยสิบห้าท่าน โอ้งั้นอยู่เนี่ยไม่ไป
ดิฉันบอกแล้วว่าดิฉันจะเข็นคุณขึ้นไป
คุณต้องไปกับดิฉันและคุณผู้ชมก็ต้องไปเช่นกันนะคะ
ไปที่ยอดเขาพุปะหังไปขอพรกันค่ะ
คุณชนะสวยงามขนาดนี้สองร้อยสิบห้าขั้นยอมไหมล่ะ
ยอมตั้งแต่สิบขั้นแรกแล้ว สู้หน่อยสู้หน่อย
สู้หน่อยเพราะข้างบนสวยจริง
ริง และเขาบอกว่าใครมาขอพรประสบความสำเร็จนะที่นี่นะคะ
สำนักสงฆ์พุปะหังวงวนารามบ้านห้วยสาลาตำบลยางหักอำเภอปากท่อ
จังหวัดราชบุรีค่ะ
ชาวบ้านแถวนี้และพื้นที่ใกล้เคียงไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ
แล้วก็ถือว่าไปเที่ยวชมความสวยงามของประติมากรรมที่นี่ด้วยนะคะ
ต้องย้ำนะว่าต้องขึ้นไป สองร้อยสิบห้า ขั้น
แต่ไม่ได้หมายความว่าขึ้นไปถึงยอดแล้วถึงจะสวย

เห็นไหมเริ่มสวยแล้วก็ชมไปเพลินๆเดินไปเพลินๆสองร้อยสิบห้าขั้นไม่ไกลค่ะ
คือองค์พระพิคเนธองค์ใหญ่ไง
หลายคนมากราบไหว้ขอพรและประสบความสำเร็จค่ะ
นอกจากไปขอพรให้ประสบความสำเร็จแล้ว เสี่ยงโชคหน่อยไหม
ไปดูอะไรที่จะพาให้เราเสี่ยงโชคและสำเร็จหน่อยไหม
สารแม่ตะเคียนค่ะเขาร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
ชาวบ้านทั้งในและต่างจังหวัดเนี่ยมาขอโชคกันเยอะ

ใครที่อยากไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบย้ำอีกครั้งนะคะ
สำนักสงฆ์ภูปะหังวงวนารามจังหวัดราชบุรี
ไปก็ได้ไปก็ได้แต่คุณมีเวลาทั้งวันไหม

โอ้โห คุณคะ
นานเดือนสามเดือน
จะถึงไหม

ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดู ไม่ต้อง